มาดูต่อกันเรื่องเดือดกันหน่อยดีกว่านะคะ
เทรนด์อันดับหนึ่งทวิตเตอร์เลย
ใครจะไปคิดว่าละครหลังข่าวมีฉากแบบนี้

จำเป็นแฮชแท็กข่มขืนผ่านจอพอกันที คือมีการ เรียกร้องให้สังคมนะคะช่วยดูกันหน่อยสำหรับละครเรื่องนี้ เออ รุนแรง
แล้วก็ช่วยแบนด้วยกับเมียจำเป็น

เขาบอกว่ามันเป็นการผลิตซ้ำย้ำเติมความรุนแรงหรือเปล่า

มันเป็นฉากที่นางเอกถูกจับตัวไป
แล้วก็ถูกผู้ร้ายทำทีทำท่าเหมือนจะข่มขืน
แล้วก็ยังมีการถ่ายคลิปประจานอีกด้วย
ต่อด้วยฉากที่พระเอกพอรับทราบเรื่องราว
ทำทีท่ารับไม่ได้
แล้วก็มองด้วยว่ามันเป็นการผลิตซ้ำภาพความรุนแรงแล้วก็ตอกย้ำค่านิยมกล่าวโทษเหยื่อ
คนถูกข่มขืนเนี่ยถ้าพูดกันตามตรงนางเอกในเรื่องยังไม่ได้โดนข่มขืนนะ
แต่ถ้าคนถูกข่มขืนว่าใครก็ตามเขาคือเหยื่อค่ะ
เหยื่อควรได้รับการปกป้องแล้วก็ควรได้รับกำลังใจ
และไม่ใช่ที่จะต้องมาโดนสังคมตาหน้าแล้วก็รังเกียจแบบนี้
นี้แล้วไม่ควรจะมีอะไรแบบนี้ในละครค่ะ
เขาบอกว่าเป็นเนื้อหาที่สร้างค่านิยมผิด
ถูกผลิตขึ้นมาซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ

เขาบอกว่าตามติดชีวิตแม่บ้านแขกนะเป็นเพจเขานะ
เสนอมุมมองอีกแบบนึงบอกว่าถ้าลองเปลี่ยนเป็นว่ามีคนนี้นะ
จะเข้ามาล่วงละเมิดและนางเอกหนีออกมาได้
พระเอกเข้ามากอดแล้วบอกว่าเฮ้ยสู้ไปด้วยกัน

ต่อด้วยไปแจ้งความเสร็จแล้วปรึกษาทนาย
มูลนิธิเพื่อนหญิงพลังหญิงต่อแล้วพบจิตแพทย์ไปเลย

นี่เปลี่ยนบทละครไปเลยคุณผู้ชมนะฮะ
ให้มันสร้างค่านิยมใหม่สร้างค่าความรู้ให้กับสังคมใหม่
ว่าถ้าเรามีคนในครอบครัวหรือถ้าเราไปเจอกับเรื่องราวแบบนี้
เราจะช่วยเหลือแล้วก็ผ่านมันไปได้ยังไงนั่นเองนะคะ
เขาบอกดูแล้วโอ้โหฉากนี้มันแบบบีบหัวใจ
มันดูแล้วมันอึดอัดเมื่อไหร่จะจบนะฮะ
แต่ก็ชมกันไปก็ด่ากันไปคุณผู้ชมนะ
ขณะที่พระเอกของเรื่องอย่างไม้วริส

ด่าลามมาถึงชีวิตจริงด้วย ไม่ได้ด่าแค่พระเอกในละครนะ
เขาบอกว่าด่าไม้ด้วยบอกว่ารับเล่นได้ยังไงละครแบบนี้
ด่าลามมาแบบนี้นะคะโอ้โหไม้เองก็บอกว่าจริงเนี่ยเขาก็เดือดเหมือน

ได้เห็นบทนะตอนแรกก็มีการปรึกษากับทีมงานแล้วว่า
มันควรไหมพี่ปรับปรุงปรับเปลี่ยนอะไรดีไหม
แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ต้องถ่ายกันมาก็ว่ากันไปอย่างนั้นนะฮะ
เขาก็ยอมรับแหละนะคะแล้วก็ไม้บอกว่ายินดีเลย
ให้ทุกคนเข้ามาด่าได้ไม่ใช่ด่าเขานะด่าไอ้พระเอกคนนี้
ชื่อโตมอน เออไอ้โตมอนคนนี้ด่าได้เลยนะ
ส่วนเขาเองเขาบอกว่าเขาก็ไม่เห็นด้วยกับฉากนี้อยู่เหมือนกัน
คุณผู้ชมค่ะบอกไว้เลยละครเมียจำเป็นเนี่ยผลิตมาแล้วถึงสามครั้ง
ครั้งแรกเนี่ย สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ขวัญกับเชอรี่ยังไม่เกิด

ครั้งที่สองเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ค่ะทางช่องเจ็ดเขา
แล้วก็ครั้งล่าสุด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่แหละที่เป็นประเด็นดราม่ากันอยู่นี่แหละ
ช่องสามเขาเอาเป็นว่าทีมผู้จัดนักแสดงต่างๆเขาก็รับเรื่องแล้วก็เข้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว แต่

เขาบอกว่าเดี๋ยวโตมอนพระเอกในเรื่องจะได้รับผลกรรมละ
ตอนท้ายอาจจะคดีพลิกหรือเปล่าอะไรก็ต้อง ลองดูแล้วกัน เนาะ เอออะ ค่ะ คุณผู้ชม ใช่ ค่ะ